เขาบอกว่าเจอคนดวงดีโอ้จุดประทัดตุ้มตับตุ้มตับ
การแก้บงแก้บนที่วัดอะไร
โอ้โหก็ที่วัดสนามชัยไงเล่า

อันนี้เป็นเรื่องของการจุดประทัดแก้บนนะครับ
คือจุดไปเท่าไหร่ สองหมื่นหนึ่งพัน นัด

ก็เสียงดังสนั่นควันพวยพุ่งแล้วครับ
ไปถามนางสาวฉัดติยาพรหวังข้อกลางอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวอ่างทองนั่นแหละ
ก็นำมาถวายแล้วก็จุดเพื่อแก้บนไอ้ไข่หลังจากมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกับไอ้ไข่ที่วัดสนามชัย
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเธอบอกว่าสมดังใจปรารถนาได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตกันไป

แล้วนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกใครสมหวังเขาก็จะมีของมาติดไม้ติดมือเอามาให้ใคร

มาแก้บนไงก็มีชุดทหารรูปปั้นไก่ชนหนังสติ๊กของเล่นขนมเปี้ยน้ำแดง
วิธีการแก้บนมันแตกต่างกันออกไป คือแล้วแต่ความเชื่อกันจริงๆนะครับแล้วแต่จะเลือกกันด้วยใช่ค่ะ

จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ทำให้ชาวบ้านทั่วสารทิศ
เข้าวัดสนามชัยกันอย่างต่อเนื่องเนืองแน่นเขาว่ากันอย่างนั้น
สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้แล้วผมว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่เหมือนกัน
คนมาวัดเยอะพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของอยู่ที่วัด
เขาก็มีอาชีพการงานที่ดีขึ้น
มีรายได้มากขึ้นจากการที่คนเข้าวัดมากขึ้น
นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่ายังไงซะ
เรื่องของความเชื่อก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ต้องแต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของความเชื่อกับคนไทยเนี่ย
ก็อยู่คู่กันมายาวนานมากแล้วนะคะ